งวดนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็บ่นมาเหมือนกันว่าตอนแรกคิดว่าผ่อนคลายจากโควิดแล้วจะขายสลากได้ดี
แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นมันก็เลยยังทำให้มีสลากเหลืออยู่ตามแผงต่างด้วยนะคะ
ก็เลยพามาดูโค้งสุดท้ายของจริงแล้วคุณผู้ชมก่อนจะออกรางวัลกันว่าแต่ละพื้นที่เขามีอะไรเด็ดอะไรดีกันบ้างเป็นเรื่องของความเชื่อ
ไปดูที่แรกกันหน่อยเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนคุณผู้ชมครับ
ไปที่แรกเลยนี่โอ้โห คนไปลึ่มเลยนะ ควันทูบนี่ขโมงโฉงเฉงเลย
ชุดเสื้อขาวกางเกงเทาหน้าขาวเนี่ยทาแป้งเนี่ยนะจากหนุ่มกลายเป็นเหมือนคนแก่ไปเลยเนี่ย
เดินไม่ค่อยถนัดเลยเนี่ยเริ่มจุดทูบบูชาทำพิธีการเข้าทรงเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็ลุกขึ้นนะเนี่ยไปนอนอยู่บนต้นตะเคียนเนี่ยร้องขอหมากภูเคี้ยวกินหน่อย
บอกว่าอยากจะให้ช่วยกันสร้างโบสถ์ให้หน่อยที่วัดปากครอง
แล้วก็ตอนนี้มันยังสร้างไม่สำเร็จนะครับมันยังค้างคากันอยู่
ต้นตะเคียนทั้งสามต้นเนี่ยเขามีชื่อนะมีแม่ศรีจำปาแม่ศรีพิกุลแล้วก็แม่สร้อยการะเกด
ร่างทรงก็บอกว่ามาครั้งนี้นะ เดี๋ยวจะให้เลขสักสามงวดแล้วกัน
ติดกันไปเลยก่อนเข้าพรรษานะ จากนั้นร่างทรงก็ลงมาที่ต้นลงจากต้นตะเคียน
แล้วก็เดินเข้าไปที่รถเก๋งคันหนึ่งแล้วจู่เนี่ยร่างทรงก็กระโดดขึ้นรถเก๋งคันนั้น
หัวเราะเสียงดังร่าเลยแล้วก็เอามือตบไปที่ป้ายทะเบียนของรถนะครับ
ชี้ให้คนดูเนี่ยชี้ไปที่เลขนะฮะแล้วก็ไปที่โต๊ะหมู่บูชา
แล้วก็สุดท้ายร่างทรงก็คลายออกไปคุณผู้ชมดูรถคันนี้ให้ดี
เออดิฉันอยากรู้ว่าแล้วเจ้าของรถคนนี้เขาทำไงอะ
นั่นน่ะสิฮะ เออแต่เราก็ไปเจอเจ้าของรถนี่คะ

เจอเจ้าของรถอายุสิบเก้าเองนะฮะ
คุณภูชิตมาคงเจ้าของรถคันนี้นะครับ

เขาบอกว่าแม่เนี่ยชวนเขามาที่เนี่ยมาดูต้นตะเคียน นะ ค่ะ
ตอนที่ขับรถเข้ามาก็มาจอดตรงนี้
เขาเองก็ไม่เคยมาดูอะไรแบบนี้มาก่อนนี่คนนี้นะฮะ

ตกใจที่เห็นร่างทรงทำแบบอย่างนี้

แล้วก็ไม่เคยเห็นกันทรงเจ้าอะไรแบบนี้เลย
ตอนที่ร่างทรงขึ้นไปบนรถเขาก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่
นักข่าวไปคุยก็ยังตกใจขนลุกไม่หายเขาว่าอย่างนั้น

พอร่างทรงไปเคาะทะเบียนปุ๊บ

เพื่อจะโชคดีแล้วจะเอาเงินมาช่วยกันสร้างโบสถ
ตามที่เจ้าแม่ตะเคียนเขาขอกับร่างทรงเอาไว้
โอ้โหคุณผู้ชม
อีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะอีกอึดใจเดียวได้ลุ้นกัน
หลายคนจดเลขเอาไว้แล้วใช่ไหม
นี่คุณทัศนัยพาไปตรวจสอบที่สุโขทัยแล้วใช่ไหม

ที่นี่คือที่สารตะเคียนแม่ย่าโอรสแม่พันธิไล

ชาวบ้านเนี่ยเขามาที่นี่มาส่องหาเลขค่ะ
ส่องจากต้นตะเคียน

ตัวก็เชื่อว่าแม่ตะเคียนเนี่ยจะให้โชคให้ลาบงวดนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งมามาไหว้ขอพร ซึ่งก่อนที่โควิดจะระบาดเนี่ย
หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าผมถูกมาหกงวดแล้วติดต่อกัน หกงวดเลยนะแล้วก็เลยเชื่อว่างวดเนี้ย โอ้โห
แม่ตะเคียนจะให้โชคอีกเขาก็บอกว่าเลขในขันน้ำมนต์จากน้ำตาเทียนเนี่ย
มันขึ้นมาเห็นแบบเด่นชัดมากเลยคุณผู้ชม นี่มีภาพตอนขันน้ำมนต์ให้ดู ไหนฮะ
อันนี้เขาบอกว่าเหมือนวิญญาณคุณ เอออันนี้อันนี้มีคนถ่ายรูปแม่ตะเคียน
แล้วเขาบอกว่าคุณผู้ชมดูนะไม่รู้ว่าเหมือนกับที่นักข่าวเราบอกมาหรือเปล่า
เขาบอกว่ามีผู้หญิงผู้หญิงแก่อยู่ข้างหุ่นแม่ตะเคียนไหนฮะ
ไอ้ควันขาวเนี่ยใช่ไหม อืมเขาเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือแม่ย่าโอรสปรากฏกายให้เห็นหลังจากที่เหินห่างไปนาน
แปลว่าอะไรก่อนหน้านี้เคยปรากฏกายด้วยเหรอ เออเนี่ย มีคนเห็นแล้ว
เพราะฉะนั้นที่นี่มีอยู่สามเรื่องอันนี้เลขในขันน้ำมนต์
ที่บอกนะคะบอกว่าขึ้นให้เห็นเด่นชัดเอ๊ะมันต้องตะแคงคอมองไหมคะ
คุณทัศนัย คุณครับผมว่ามันเหมือนทะเบียนรถคันสักครู่นี้ฮะ
เหรอ อ๋อไม่อันนี้ เลขนั้นมันคือสามเก้าใช่ไหม มันมีเลขสองเลขนั้นเลยครับ
ทะเบียนรถอันนี้มันเลขหกหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่ามองตะแคงคอมองแล้วเป็นหนึ่ง
เป็นสามเป็นหก ไม่รู้หรือจะเป็นเก้าอันนี้ไม่รู้ อ๋อเหรอ อ่า
เพราะฉะนั้นที่นี่ค่ะสารตะเคียนมีทั้งเสี่ยงเซียมซี
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้วอันนี้ขันน้ำมนต์รวมถึงเรื่องแปลกก็คือ
เขาบอกว่าเป็นแม่ย่ามาปรากฏกายให้เห็นข้างหุ่นแม่ตะเคียน
ยังไม่จบอีกสักที่แล้วกันนะไหนก็มาแล้ว อีกที่หนึ่ง
คำชโนธดีกว่า ยังไม่เปิดยังไม่เปิด เขาเปิดแล้วเหรอคะ
เปิดยี่สิบนี่อ่าเขาเขาทดสอบก่อนทดสอบระบบการ
การที่จะให้คนโฟลเข้าไปในคำชโนธเตรียมจะเปิดเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ค่ะ คนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็ดีใจแหละนะนี่อันนี้เป็นกลุ่มคนที่เอาไปทดสอบนะ
เดินเว้นระยะเท่ารงเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะไหว้ขอโชคขอลาบกันก่อน
และเป็นคนกลุ่มแรกที่เข้าไปก็อธิษฐานขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกเขาขอโชคลาภจากพ่อปู่กับแม่ย่า
หลังจากไหว้เสร็จออกมาด้านนอกเอ๊ะทำไมคันมือจัง
คุณดูดิในวงกลม คันจนเขาเกาเกาไปเกามาทำไมมันกลายเป็นเลขอะ
อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันคือเลขอะไรผมเห็นเป็นศูนย์กับห้าเนี่ย
เออเอองั้นฉันเห็นเป็นห้ากับศูนย์ก็เหมือนกัน เออเออก็เห็นเหมือนกันละ
เขาก็เลยเอาให้เพื่อนดูเพื่อนก็ถ่ายมาดูเราก็เลยวงกลมให้ดูเออมันเห็นเหมือนกัน
หรือว่าการที่เขาคันมือคือคนโบราณเขาบอกเอาไว้นะการคันมือจะมีโชคใช่ไหม
จะรวย เออเงินจะเข้ามาเออให้ไปเห็นที่มือเออทำไมเป็นเลขด้วย นะฮะ เออ
แล้วก็ขอขันน้ำมนต์หน่อยละกันไปส่องขันน้ำมนต์กันหน่อยคุณผู้ชม
ก็มีพ่อจ้ำคำชโนธทำขันน้ำมนต์ที่บ้านในวันพระนะครับ
แล้วก็เห็นตัวเลขในขันน้ำมนต์สี่ตัวเหมือนกันนะครับ
ก็จะเห็นเป็นสี่ตัวบางคนก็บอกว่าเห็นเจ็ดเห็นสี่เห็นหกเห็นหนึ่ง
อะไรก็ว่าอะนี่คันนี้ฮะเลขอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองนะ
นี่คุณบางคนเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขไทยนี่ไงเป็นเลขสี่ไทย
เลขหนึ่งไทยแบบเนี้ย เออ เออมันเป็นเลขไทยจริงจริงเลข
แล้วบางคนก็บอกว่ามีผสมอาราบิกมาด้วยเป็นเลขเจ็ด
เลขหกอะไรเนี่ยค่ะ แล้วแต่ อืม ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่
โชคใครโชคมันเนอะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ยังไงก็อย่าไปทุ่มไปซื้อมันมากนะฮะอืม เอ๊ะว่าแต่ดิฉันคันมืออะ
ทำไมฮะ มีเลขขึ้นที่มือไหมฮะ อืมหรือว่าดิฉันจะรวย เดี๋ยวรอดู